คุณผู้ชมครับรายงานออกมาจากศาลเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ซึ่งล่าสุดคำตัดสินของศาล
มีคำสั่งยกฟ้องจำเลยทั้งสี่คนนะครับ
โดยสารให้เหตุผลว่าไม่ปรากฏข้อเท็จจริงในการสั่งการให้เจ้าที่นั้น
ใช้กำลังในการสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชน
เพื่อประชาธิปไตยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
และบอกว่ากลุ่มพันธมิตรนั้นมีการชุมนุมไม่สงบสันติ
อันนี้สุดแล้วคดีนี้ก็มีคำสั่งยกฟ้องจำเลยทั้งสี่คนนะครับ
ก็เป็นบทสรุปในวันนี้นะคะ

เป็นตำรวจปราบรามยาเสพติดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ตรวจค้นแล้วก็จับนักค้ายาเสพติดระดับสั่งการในจังหวัดน้องคาย
มีการขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการด้วย
ยึดไอซ์ได้สี่ร้อยกิโลกรัมด้วย
ไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากจังหวัดหนองคายค่ะ
เบื้องต้นนั้นนางวันทาให้การรับสารภาพนะคะ
ว่าเป็นคนกลางในการประสานให้เครือข่ายขนยาเสพติด
จากจังหวัดหนองคายไปให้กับเครือข่ายในพื้นที่ภาคใต้
ปฏิบัติการตัดวงจรเครือข่ายยาเสพติดในครั้งนี้
สามารถยึดทรัพย์ได้กว่าสองล้านบาทค่ะ

เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
รวมไปถึงตำรวจสืบสวนภาคสี่
ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่หกสิบสามหมู่ที่๓
ตำบลอุดมพรอำเภอเฝ้าไร่ของนางบรรทาโคตะวงหรือว่ายายทา
ซึ่งถูกกลุ่มนักขนลำเลียงยาเสพติดให้การซัดทอด
ว่าเป็นผู้สั่งการและประสานงานให้ขนยาเสพติดจากจังหวัดน้องคาย
ไปยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงครา
เพื่อส่งต่อไปยังประเทศมาเลเซีย
ซึ่งเป็นการขยายผลจากกรณีการจับนายฉลวยชดาอายุ สี่สิบแปด ปี
พร้อมยึดไอซ์จำนวนกว่าสามสิบสี่กิโลกรัม

ในพื้นที่สถานีตำรวจภูทรหอคำจังหวัดบึงกาล
และผู้ต้องหาได้ใช้สายกระเป๋าสะพายผูกคอตัวเอง

แต่ว่าคดีนี้คำสารภาพทำให้ตำรวจสามารถขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายได้อีกหลายคดี
ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีและขอนแก่น
ยึดยาไอได้กว่าหนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลกรัม

และยาบ้าหนึ่งล้านสองแสนเมตร
จากนั้นตำรวจปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุดรธานี
ปศรวมไปถึงปปศได้ร่วมกันสืบสวน
จับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมของกลางเป็นกัญชาห้าร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม
จากการขยายผลทราบว่าผู้ร่วมขบวนการที่เกี่ยวข้อง
มีนายโกศลศรีมงคลเป็นหัวหน้าชุดลำเลียงยาเสพติด
และในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
การสืบสวนทำให้ทราบว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติด
โดยใช้เส้นทางถนนมิตรภาพหนองคายอุดรธานีจังหวัดขอนแก่น
และจะมีการเข้าพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าจับกลุ่มตัวนายโกศลศรีมงคล
พร้อมกับพวกรวมห้าคนและยึดไอซ์ได้สี่ร้อยกิโลกรัม
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดให้การสัดทอดนะคะว่า
นางวันทาเป็นผู้ควบคุมการส่งสินค้ายาเสพติด
ทางโทรศัพท์มือถือยาเสพติดทั้งหมดนั้น
เตรียมส่งไปยังจังหวัดนราธิวาส
โดยมีผู้ต้องหาอีกหนึ่งกลุ่มมารับช่วงต่อ

เพื่อส่งต่อไปยังประเทศมาเลเซีย
เบื้องต้นตกลงค่าจ้างที่สองล้านห้าแสนบาท
ยาเสพติดจากท่าน้ำเปตรงข้ามแขวงบริคำไซของประเทศลาว
โดยยายทาเป็นผู้ประสานงานคนกลางค้ายาเสพติดอ้างว่า
ลักลอบส่งกัญชาจึงรับงานนี้โดยไม่รู้ว่าของกลางทั้งหมดเป็นไอซ์กว่าสี่ร้อยกิโลกรัม
ขณะที่นางวันทาให้การกับตำรวจในวันนี้ว่า
รับสารภาพนะคะว่ารู้จักกับนายโกศลและได้ประสานให้ขนยาเสพติดไปที่อำเภอหาดใหญ่
ก่อนที่จะมีเครือข่ายมารับอีกทอดหนึ่ง
โดยปฏิบัติการตัดวงจรกลุ่มนักค้ายาเสพติดเครือข่ายชาวลาว
เข้าตรวจค้นในพื้นที่ หก จังหวัด ยี่สิบ จุด

และในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสอีกสามจุดค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งปฏิบัติการในการตัดวงจรเครือข่ายยาเสพติดนะคะ
กว่าสองล้านบาทแต่การเข้าปฏิบัติการในครั้งนี้
มีรวมกว่ายี่สิบจุดในพื้นที่หกจังหวัดซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่
ปปศและปศก็คาดว่าจะสามารถตัดวงจรยาเสพติดได้จำนวนมากค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดน้องคายค่ะ